โอ้โหในเมื่อมันออกมาเป็นแบบนี้
ก้าวไกลเองก็ประกาศถอย
แล้วเพื่อไทยก็แถลงแล้ว
แล้วสูตรการจัดตั้งรัฐบาลต่าง
มันจะออกมาหน้าตาแบบไหนแล้วพี่อุ๋ยอยากรู้เลยอะ

คุณขวัญนะฮะคือตอนนี้เหมือนเป็นโจทย์ใหญ่ของพรรคเพื่อไทย
ว่าจะไปจัดตั้งรัฐบาลในสูตรไหนอย่างไร
คือพักการเมืองแต่ละพักทั้งสองซีกสองฝั่งเนี่ย
ล้วนแต่มีล็อกแล้วก็มีเงื่อนไขของตัวเองทั้งนั้น ค่ะ
เพื่อไทยเมื่อเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลณขณะนี้
ถ้าเราดูจากตัวเลขของของภาคการเมืองทั้งสองซีกในขณะนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
นี่เห็นไหมฮะสามร้อยสิบเอ็ดเสียงคือซีกทางฝั่งของรัฐบาลของก้าวไกลเพื่อไทย
รัฐบาลข้าวต้มมัดเนี่ยที่มัดกันอยู่เนี่ยนะครับ

ถ้าเราจะนับของก้าวไกลตอนนี้เนี่ยมีสอสอหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดคน
แต่ว่าคุณพิธาริมเจริญรัฐหัวหน้าพักตอนนี้ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่นะครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อเข้าไปโหวตยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมเนี่ย
เชื่อว่าคำวินิจฉัยต่างของสารลำนูนยังออกมาไม่ทันแน่
เพราะฉะนั้นเสียงของเขาจะเหลือโหวตได้แค่หนึ่งร้อยห้าสิบคนนะครับ
ฝ่ายค้านตอนนี้มีหนึ่งร้อยแปดสิบแปดอ่าไม่ใช่ฝ่ายค้านเป็นซี่กันฮะ
ซีกของขั้วรัฐบาลเดิมที่อาจจะเป็นฝ่ายค้านในอนาคตเนี่ยนะฮะหนึ่งร้อยแปดสิบแปด
นะครับแล้วก็สวณขณะนี้มีสองร้อย
คำถามก็คืออย่างที่คุณหมอชนน่านบอกในการแถลงข่าววันนี้ ค่ะ
ถ้าไปแบบนี้แล้วไปโหวตในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม
ขาดอีกหกสิบสามเสียงถึงจะเกินกึ่งหนึ่ง สามร้อยเจ็ดสิบห้าของที่ประชุมรัฐสภา ค่ะ
หาเสียงจากสวเพิ่มได้ไหม ไปหาเสียงจากเพื่อนสอสอ อืม
ในซีกที่เขาไม่มาร่วมรัฐบาลด้วยเนี่ยเขาจะโหวตให้ไหม
ถ้าไม่ได้มันต้องชวนมันต้องเชิญมาเพิ่ม
แต่ล็อกต่างจะทำยังไงอันนี้สูตรสูตรนี้คือสูตรปัจจุบันนะครับ
ถ้าเอาแบบสมการที่เขายืนยันว่าเขายังเหนียวแน่นอยู่แปดพักก้าวไกลก็ยังอยู่ด้วยกัน
แล้วไปเชิญพักต่างมาเพิ่มเป็นสูตรที่สอง
สูตรที่สองเนี่ยถ้าเราจะจะลองดูในในพักที่งดออกเสียงก่อนนะ
ไม่ใช่ไม่เห็นชอบคุณพิธาในการโหวตเมื่อสิบเก้า สิบสามกรกฎาคมนะฮะ
ประชาธิปัตย์นะครับ สมมุตินะฮะว่าถ้าเติมประชาธิปัตย์มา
จะเป็นสามร้อยสามสิบหก ยังไม่ถึงสามร้อยเจ็ดสิบหกนะฮะ แล้ว ถ้าเติมต่ออีกสักพักหนึ่ง อืมสามสามหกละ
ชาติไทยพัฒนา ถ้าสามารถเจรจาพูดคุยกันได้แล้วมีการลดเงื่อนไขต่างๆที่ทั้งสองพรรคสบายใจแล้วมาอยู่ร่วมด้วยได้เนี่ยนะฮะ สามร้อยสี่สิบหกละ
ค่ะ ยังขาด อืม ยังขาดอยู่ ขาดเท่าไหร่ประมาณสามสิบ ตอนนั้นมีสวโหวตให้คุณพิธาสิบสามใช่ไหม ค่ะ
ก็ต้องไปหาสวเพิ่มอีกสักประมาณสิบกว่าท่านตรงนี้จะเป็นไปได้ไหมนะครับ
อันนี้สูตรสูตรแรกนะครับทางซีกนี้จะเหลือหนึ่งร้อยห้าสิบสามซึ่งสูตรนี้ก็จะสบายใจตรงที่ว่าไปหาเสียงสวเพิ่มใช่ไหม
ไม่มีลุง ไม่มีทั้งสองลุงเลย ก้าวไกลยังอยู่อ้าวในกรณีที่ก้าวไกลยังอยู่นะครับ ค่ะ
ถ้าเกิดเสียงยังไม่พอแล้วจะเอาให้ชัวร์ๆเพราะสวเขาบอกว่าถ้ามีก้าวไกลเนี่ยเขาไม่โหวตให้ใช่ไหม อ่านั่นน่ะสิ
ต้องไปหาเสียงสอสอเพิ่มมันจะเป็นสูตรที่สาม ที่เป็นไปได้ ค่ะ
ชาติพัฒนากล้ามีสองเสียงสองเสียงก็สำคัญแล้วล่ะตอนนี้ เมื่อก่อนถ้ามีกร ไม่มีกูใช่ไหมตอนนั้น ใช่
ต้องไปอยู่ทางนู้นตอนนี้อาจจะมาร่วมกันได้ใช่ไหมแต่มันก็ยังไม่พออยู่ดีก็ต้องหาเสียงสวเพิ่มนะครับ
อันนี้คือดูแล้วเนี่ยถ้าเกิดมันไปไม่ถึงจริงเนี่ยแล้วไปชวนพรรคอื่นอย่างเช่น ภูมิใจไทยเขาก็บอกว่ามีก้าวไกลเขาก็ไม่มา
พลังประชารัฐเขาก็ไม่มารวมไทยสร้างชาติเขาก็ไม่มา ถ้ามันต้องเป็นกรณีแบบการสลายขั้วเกิดขึ้น
สลายขั้วคือยังไงพี่อุ๋ย แนวทางที่สามที่ที่มติของแปดพรรคร่วมเขาบอกไง ถ้าแนวทางที่หนึ่งหาเสียงสว ไม่ได้ไม่ถึง
หาเสียงเพื่อนสอสอ ทั้งโหวตให้เองหรือว่าเชิญมาอยู่ร่วมด้วยแบบนี้แล้วก็ยังไม่ถึง ค่ะ
มันอาจจะจำเป็นต้องไปเชิญพักอื่นมาร่วมมาเติมแต่อาจจะต้องตัดพวกเราไปบ้างหรือเปล่า
พวกเรานั้นที่พูดถึงคือก้าวไกลหรือเปล่า คือถ้ามองไปเนี่ยมันก็มันก็หมายถึงการเชิญก้าวไกลเนี่ย
ออกไปจากสมการพักร่วมรัฐบาลในซี่ของข้าวต้มมัด ก็จะหลุดจากแปดพรรคออกไปเลย
ข้าวต้มมัดแตกแล้ว อ่า ถ้าไม่มีก้าวไกลนะฮะ อ่า แตกอ่า ค่ะ ถ้าก้าวไกลไปเป็นทางซีกนู้นไม่อยู่ในรัฐบาลเนี่ย
พรรคเป็นธรรมเขาบอกแล้ว เขาบอกเขาจะยืนอยู่ฝั่งก้าวไกล
เพราะฉะนั้นเป็นธรรมหนึ่งเสียง ออกไปด้วย รวมไทยสร้างไทย
คุณสิทธาก็บอกใช่ไหมใช่ไม่อยากให้ก้าวไกลเพื่อไทยแตกกัน
เพราะฉะนั้นถ้าไม่ใช่ร่วมรัฐบาลกับก้าวไกลเพื่อไทยคู่กันเนี่ย
ไทยสร้างไทยก็ไม่อยู่รัฐบาลนั้น คือเสียงมันก็
เสียงมันก็จะน้อยลงไปเรื่อยตามตามติดตามล็อกตามเงื่อนไขของแต่ละพัก
ใช่ไหมฮะเท่ากับว่าทางนี้จะเหลือหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดเสียงละ
เพราะอย่าลืมว่าก้าวไกลเนี่ยเขาหนึ่งร้อยห้าสิบเสียงนะ
เขาเขาเป็นพักที่ได้สอสอมากที่สุดถามว่าจะทำอย่างไรต่อ
นั่นหมายความว่าทางซีกนี้เนี่ย ก็ ก็สามารถที่จะเชิญพรรคอื่นที่เขาบอกไม่เอาก้าวไกลได้แล้ว

คือถ้าเรายังไม่ดูตัวเลขเรื่องการโหวตนายกนะ อันนั้นต้องใช้เสียงกึ่งหนึ่งของที่ประชุมรัฐสภาเจ็ดร้อยห้า
ก็คือสามเจ็ดห้าหรือว่าสามเจ็ดหกขึ้นไปใช่ไหมฮะ
ณขณะนี้ถ้าเอาตัวเลขของการเป็นรัฐบาลนะ ห้าร้อยคนเนี่ย ค่ะ
ไม่อันนี้มันในกรณีที่ไม่มี ห้าร้อยคนเนี่ยเกินสองร้อยห้าสิบเนี่ยถือว่าเป็นรัฐบาลเสียงข้างมาก
ใช่ไหมณขณะนี้ถ้าก้าวไกลที่จัดตั้งรัฐบาลแล้วบอกเพื่อไทยจัดตั้งรัฐบาลแล้วบอกก้าวไกลอยู่ด้วยไม่ได้
เพราะไม่มีใครมาเลยเนี่ยแล้วก้าวไกลต้องไปอยู่ตรงนี้เนี่ย คือโอกาสที่เขาจะมารวมกันแล้วเพื่อเป็นรัฐบาลแล้วแทนฝั่งนู้นมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว
เพราะเขาเข้ากันไม่ได้ เพราะฉะนั้นเท่ากับว่าทางเพื่อไทยก็จะไปเชิญไปเติมพรรคอื่นๆที่มีเสียงเยอะๆเข้ามา ไม่ได้ค่ะ
นี่เป็นสูตรที่ อ่า สี่หรือห้าแล้วใช่ไหม อ่าสูตรที่ห้านะฮะ ถ้าไปเชิญมาเลยนะฮะ พลังประชารัฐ เติมใครอีก
นี่เขามีสี่สิบนะ อ่าแล้วอย่าลืมนะครับถ้าเชิญพลังประชารัฐมาได้เนี่ย คุณน่าจะได้เสียงสวมาด้วย
แล้วสวก็สบายใจแล้วเพราะไม่มีก้าวไกลแล้ว พลังประชารัฐแล้วก็ต้องเชิญ
ภูมิใจไทยมาด้วย โอ้นี่ก็ได้ขึ้นมาอีกเลย เจ็ดสิบเอ็ดจากภูมิใจไทย สามร้อยสองเสียงแล้วนะ สามร้อยสอง
เสียงแล้วถามว่าเอ้าก็ยังไม่ถึงสามร้อยเจ็ดสิบหกนี่ยังไม่ได้เป็นนายกแต่อย่าลืมว่า
เมื่อมีพลังประชารัฐเข้ามาเนี่ยเสียงสวอาจจะง่ายขึ้นแล้วที่สำคัญคือเขาไม่มีก้าวไกลแล้วไม่มีก้าวไกลแล้ว
ได้เห็นไหมฮะท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไรนะครับแต่อย่าลืมว่าพรุ่งนี้เนี่ย
แล้วที่พักเพื่อไทยเขาจะไปจัดสูตรรัฐบาลต่างของเขาเนี่ยสวจะว่าอย่างไร
อันนี้เท่าที่เป็นไปได้มันก็เป็นการคาดการณ์สมมุติฐานต่าง
แต่ว่าก้าวไกลก็จะไปกลายเป็นเป็นฝ่ายค้าน
อันนี้ก็คือสิ่งที่พักเพื่อไทยเองก็ต้องไปหาคำตอบให้กับสังคม
แล้วก็คนที่เขาลงคะแนนให้ทั้งก้าวไกลและเพื่อไทยว่าเมื่อถึงเวลานั้นแล้วเนี่ย
เพราะเหตุผลอะไรถึงต้องดีดก้าวไกลไปอยู่ทั้งนั้น
หรือก้าวไกลเองจะไปก่อน หรือเพื่อไทยเอง จะเป็นคนเชิญก้าวไกลไป
เดี๋ยวเวลาก็จะตอบเองแล้วฮะผมว่าเสาร์อาทิตย์นี้ก็น่าจะเห็นภาพกันแล้วล่ะ
ไม่ได้พักไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อนนะคะการเมือง